คุณผู้ชมตามกันต่อหน่อยนะสำหรับเมื่อวานนี้เราเล่าไปแล้ว
จากเหตุการณ์ที่มีผู้หญิงคนนึงเข้ามาร้องเรียนผ่านทางไทยรัฐ
บอกว่าอยากให้ตามคดีนี้หน่อยเพราะว่ามีผู้ชายที่เขาไปรู้จักผ่านทางเฟซบุ๊ก
รู้จักทางเฟซบุ๊กนะแล้วก็มีการจะนัดเจอกันแต่เขาไม่อยากเจอเลยมีการบล็อกเฟซบุ๊ก
เขาถูกขับรถไล่ตามสุดท้ายไปเจอพลเมืองดีขี่มอเตอร์ไซค์มาช่วย
แล้วกลายเป็นว่าพลเมืองดีคนนี้เนี่ยถูกผู้ชายคนนั้นขับรถชน
แล้วก็ลงมาทำร้ายร่างกายจนเขาเสียชีวิต
เขาร้องเรียนมาแบบนี้เราก็พยายามตามให้แต่เราต้องตามทั้งสองด้าน
คือคดีนี้เนี่ยคนที่ก่อเหตุก็ถูกตำรวจดำเนินคดีไปแล้ว
แล้วก็ประกันตัวแจ้งข้อหาไปแต่เธอก็เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม

เนื่องจากผู้ชายคนนี้เนี่ยเหมือนกับพยายามมาตามลาวีเธอ
แล้วมีผู้ชายคนที่เสียชีวิตเนี่ยมาเห็นเหตุการณ์พอดี
ก็เลยมาช่วยไว้แต่กลับถูกขับรถชนแล้วทำร้ายจนตาย
ถูกต้องซึ่งอย่างที่บอกว่าต้องตามไม่ครบ
วันนี้เราเจอตัวของผู้ชายที่เธอกล่าวอ้างว่ารู้จักกันทางเฟซบุ๊ก
แล้วก็ถูกขับรถไล่ตามแล้วก็ทำร้ายผู้ชายพลเมืองดีจนตาย

ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีผู้ชายคนนี้คือคนขับรถชนนะฮะ
แล้วไปทำร้ายเนี่ยเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
เดี๋ยวถ้ามีภาพจากกล้องวงจรปิดเอาขึ้นมาเลยนะครับนี่ฮะ
วันที่เกิดเหตุที่ฝ่ายหญิงมาร้องเรียนกับเราเนี่ยขอความเป็นธรรมเนี่ย

นี่ลักษณะแบบนี้เพราะว่าเธอก็ขับรถมาคันหนึ่ง

ฝ่ายพลเมืองดีที่ขี่จักรยานยนต์มาเนี่ยเหมือนกับพยายามจะช่วยแล้วถามว่า

ใช่ค่ะแล้วก็ถูกลงมาทำร้ายร่างกายซ้ำอีกนะคะ ครับ
เขาก็เล่าเลยบอกว่าสิ่งที่ผู้หญิงฝ่ายหญิงเนี่ยชื่อวันธนีนะ
สิ่งที่วันธนีร้องเรียนมาขอความช่วยเหลือมาทางสื่อเนี่ยเล่าไม่หมด

จริงแล้วเขาไม่ได้แค่รู้จักกันทางเฟซบุ๊กเขาเป็นแฟนกัน

เขาคบกันมาห้าเดือน
มีหลักฐานทุกอย่างคบกันตั้งแต่กันยายนปีที่แล้ว
มีหลักฐานที่แบบพูดคุยแชทไลน์ไปไหนมาไหนด้วยกัน

จนกระทั่งวันเกิดเหตุไปที่สามแยกสวนสัตว์นครราชศรีมา
ไปเจอรถของฝ่ายหญิงพอดีแล้วเขาจำได้

ขับตามบอกลงมาเจอลงมาคุยกันหน่อย

นี่ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างที่เราเห็นในภาพกล้องวงจรปิด
คือพลเมืองดีผ่านมาเห็นบีบแตร่ไล่กันก็เลยคิดว่ามีปัญหากันหรือเปล่า

แมนไปทะเลาะกับพลเมืองดีคนนี้นายทวีศักดิ์ที่เสียชีวิตเนี่ย
แล้วก็มีการเกิดอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ชนกันกับรถเขา
แล้วเขาก็ยอมรับนะว่าเขาลงไปทำร้ายจริงเพราะเขาโมโห
เพราะว่านายทวีศักดิ์เนี่ยเอาก้อนหินเครื่องใส่รถเขา
เขาก็อ้างว่าเห็นเหมือนกับจะหยิบอะไรอะไรใต้บงใต้เบาะอะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ ใช่ค่ะ
จังหวะนี้จังหวะที่มอเตอร์ไซค์วนกลับมาเนี่ยเห็นเขาเขาอ้างบอกว่า
เครื่องก้อนหินใส่รถเขาเขาเลยลงมาแล้วก็เหมือนกับแบบ เตะทำร้ายอะไรอย่างนี้นะคะ
ทีนี้เมื่อเช้าค่ะครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะครอบครัวนายทวีศักดิ์ก็ไป
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณผู้ตายตรงจุดเกิดเหตุก็ไปพร้อมกับลูกสาว
แล้วก็ไปเชียร์ที่สนามก็เหมือนกับเล่าให้ฟังว่า
เนี่ยค่ะบอกว่าพ่อเนี่ยชอบทีมหงแดงลิเวอร์พูลมาก

ไปเชียร์ไปดูคนเดียวก็ทำมาแล้ว
คืนสุดท้ายคืนนี้ทำเพื่อพ่อครั้งสุดท้าย
อยากให้ทุกคนที่มาร่วมงานศพใส่เสื้อลิเวอร์พูลมาร่วมงานหน่อยนะคะ
เราก็ได้คุยกับทั้งอดีตภรรยาของผู้ตายแล้วก็ลูกสาวด้วย
อดีตภรรยานางกระหนกลักษณ์ป้องนินเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเธอกับสามีเนี่ยหย่ากันทางนิตินัยเท่านั้น
เพราะเรื่องทางธุรกิจแต่ก็ยังอยู่กินกันปกติ
ทำใจไม่ได้เลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และสิ่งที่ทั้งเธอและลูกสาวสงสัยก็คือ
ไม่เชื่อว่าสามีตายเพราะอุบัติเหตุ

และเป็นการตายเพราะถูกทำร้ายร่างกายซ้ำอีกหรือเปล่า

ฟังเสียงอดีตภรรยาแล้วก็ลูกสาวหน่อยนะคะ ถ้าจะให้เรียกร้องตัวพี่เองพี่ก็ยัง
ไม่ได้ปรึกษาหรืออะไรยังไงนะคะในเพราะพี่เสียใจอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่ได้รับรู้นะคะ แต่พี่อยากให้เขามารับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำแล้วก็ให้ตำรวจดำเนินคดีให้กับเขานะคะว่าเขาทำอะไรยังไง
ใช่ใช่ก็ต้องมารับผิดชอบค่ะ แต่ส่วนเรื่องที่จะมีเรื่องเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตหรือเปล่าเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่

แต่ถ้าถ้าสมมุติว่าไม่ปลอดภัย
ก็เออเดี๋ยวหนูดูเอง

หักแขนหักติดแต่ก็ได้แต่หนูขออย่างเดียวขอแค่พ่อเนี่ยมีชีวิต
หนูขอแค่นี้หนูไม่ขออะไรเลยแต่หนูอะขอช้าไป
หนูคงขอช้าไปเพราะว่าพอหนูไปถึง หนูไปถึงหน้าห้อง
หนูไปถึงหน้าห้องแล้วหนูก็เลยถามเขาว่าหนูว่าเป็นลูกคุณทวีศักดิ์สันทัศน์
พ่อล่ะค่ะเขาก็เลยว่าเออตอนนี้ตายตายแล้วนะ
เพิ่งสั่งเหมือนอะไรทุกอย่างที่แกสั่งอะ
มันมาในก่อนก่อนวันนั้นเคสของแกก็มา แมทปิดจมูกก็มา
อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนของเอามาครบครบหมดแล้ว
มันเหมือนแบบอะไรที่แกขออะไรที่มันไม่มีติดค้างอะไรอย่างนี้
แต่ว่าหนูไม่คิดว่ามันจะเกิดอะไรแบบนี้
ฝั่งผู้สูญเสียฝั่งของผู้ที่ไปทำร้ายเขาจนเสียชีวิต
ซึ่งก็ต้องไป ดำเนินการตามขั้นตอนกระบวนการทางคดีต่อไป

คุณวันธนีคือผู้ที่ร้องเรียนมา
ขอความเป็นธรรมทางคดีมากับทีมข่าวของเรานะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ซึ่งคุณครินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเราก็ไปคุยมาด้วยนะครับ
เมื่อวานก็ฟังเรื่องราวจากเธอไปหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้คุณครินได้ไปดูรถของกลาง นะฮะ ค่ะ
คนนั่งคนขับข้างคนขับเนี่ยแตก นี่ค่ะแตกเลยเห็นชัดเจนมีร่องรอย การชนเห็นไหมฮะ
ต้องเก็บไว้ก่อนนะครับเป็นรถของกลางนะครับ ค่ะ
คดีเนี่ยผลตรวจชนะสูตรพลิกศพจากโรงพยาบาลนะครับ

หากพบว่ามีการทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้เสียชีวิต
ก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับนายโชคอนันต์ต่อไป

ลักษณะของตอนที่วันเกิดเหตุ
ไล่กันเจอคันไหนแบบไหนอะไรยังไงบ้าง

ก็เดี๋ยวรอผลชนสูตรเหมือนกันว่าผลออกมายังไง